เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าหนุ่มพิการท่านนี้นะครับที่นั่งรถวีลแชร์เนี่ย
พยายามทำคลิปหลายครั้งแล้วก็ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่
สร้างประเด็นให้สังคมตระหนักนะครับว่าการจอดรถทับที่จอดผู้พิการ
ในห้างสรรพสินค้าแบบเห็นแก่ตัวและไม่ได้คิดถึงหัวอกของผู้พิการเลยเนี่ยนะครับ
เป็นอย่างไรอ้าวเราดูคลิปกันก่อนเลยครับ
ลำบากไหมล่ะฮะ อยากจะขึ้นลงเก็บรถเข็นทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำใจเหลือเฟือพอนะครับ
สำหรับคนที่จอดไว้แบบนี้นะครับ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอชื่อแค่อย่าจอดเบียดเบียนผม
พร้อมข้อความเล่านะครับว่าที่จอดรถคนพิการ
ผมไปทำงานลุยแดดลุยฝุ่น ลุยควันมาทั้งวันร้อนมากเหนื่อยมาก
กลับมาเจอรถจอดซ้อนคันวงเล็บอีกแล้ว
มาดูว่าผมจะทำยังไง เรื่องจริง สอง นาทีบอกเลยไม่ดูไม่ได้ครับ
ใช่ โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อ สี่ เดือนที่แล้ว
บริเวณที่จอดรถของผู้ที่ผู้ที่พิการสถานีรถไฟฟ้า
ซึ่งกำหนดให้รถยนต์เนี่ยจอดได้เพียง สอง คัน
เนื่องจากผู้พิการต้องการพื้นที่ว่างสำหรับใช้ขึ้นลงรถค่ะ
แต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็มีรถที่ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์บ่งบอกว่าเป็นผู้พิการ
จอดอยู่ในบริเวณนั้นสองคัน
รวมทั้งได้จอดทับพื้นที่ว่างข้างรถ
ทำให้คนพิการต้องใช้ความพยายามในการขึ้นรถ
รวมถึงการจัดเก็บรถเข็นเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก

ปกติแล้วผู้พิการที่ขับรถเนี่ยนะครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้
เพื่อจะได้ได้สิทธิ์ในการเข้าช่องจอดผู้จอดผู้พิการ
เพราะว่าปกติแล้วจะมีการเพ้นสีไว้ที่พื้นชัดเจนนะฮะ
เป็นสีฟ้าสลับสัญลักษณ์สีขาวนะเป็นรูปคนนั่งรถเข็นเนี่ย
ซึ่งตรงนี้จำเป็นอย่างมากที่แม้ว่าที่จอดจะแน่นแค่ไหน
คนปกติธรรมดาก็ต้องไม่เข้าไปฮะเพราะว่าผู้พิการเมื่อมาแล้วเนี่ย
ไม่สามารถจะขับวนแบบเราได้ เขาก็ต้องใช้ที่จอดของเขานะครับ ค่ะ
เนื้อหาท้ายคลิปเนี่ยเขาเขียนเลยว่าผมแข็งแรงพอๆกับคุณไม่ต้องช่วยผม
แค่คุณไม่เบียดเบียนผมก็พอแล้ว ถ้ารถพี่เสียหายติดต่อผมได้นะครับ อ๋อ

ส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกที่ดี
แล้วก็เคารพสิทธิของผู้พิการค่ะ
ขณะที่บางรายก็บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าต้องเผื่อพื้นที่ให้รถของผู้พิการ
คลิปนี้เนี่ยช่วยให้เข้าใจในมุมมองของคนพิการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อ่าเรามาฟังกฎกระทรวงกันหน่อยเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพ
คนชราต่างๆนะครับเขามีกฎไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วในหมวด สี่ นะครับ
ได้ระบุเกี่ยวกับที่จอดรถผู้พิการไว้ในข้อ สิบสี่ ว่าต้องเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
กว้างไม่น้อยกว่า สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร และยาวไม่น้อยกว่า หกพัน มิลลิเมตร ก็คือ สองจุดสี่ เมตร คูณ หก เมตรนั่นแหละ ค่ะ
แล้วก็จัดให้มีช่องว่างที่จอดกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน มิลลิเมตรอ่านะก็คือต้องมีอีกประมาณเมตรหนึ่งอะนะฮะ
ตลอดความยาวของที่จอดรถ โดยที่ว่างดังกล่าวต้องมีลักษณะพื้นผิวเรียบ และมีระดับเสมอกับที่จอดรถด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นกฎกระทรวงที่เคยออกไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด แล้ว แต่เหมือนกับว่าความเข้าใจของพี่น้องประชาชนยังน้อยอยู่
หรือบางคนอาจจะไม่พยายามเข้าใจอะพูดกันตรงๆ เห็น สัญลักษณ์ชัดๆแหละฉันไม่เคยรู้ไม่มีใครเคยมาบอกฉันไม่ฉันจอดแล้วกัน อืม ค่ะ
หันซ้ายมองขวาไม่มีใครก็ฟับเข้าไปเลย ปกติ รปภจะเข้ามาห้าม แต่หลาย ๆ ครั้งรปภก็ไม่เห็นมาเห็นอีกทีก็คือลงจากรถไปเรียบร้อยหายจ้อย ไปนะครับ ใช่ ค่ะอืม ใช่
จริงๆผู้พิการก็มีสิทธิเท่าเทียมกับเรานะคะ แค่ต้องเคารพในสิทธิของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ